คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเอาใจคอเพลง
เพื่อชีวิตระดับตำนานอย่างคาราบาลกันนะคะ
ซึ่งคาราบาลเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
และที่สำคัญอาแอดค่ะเผยว่าตอนนี้เนี่ย
พลคาราบาลแอดเล็กเทียรี่กวีคีตาความรัก
ซึ่งถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของทั้งสามคนนะคะ
สามวันสามเวทีไล่ไปตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม
เป็นเวทีของพี่เทียรี่ตีมมนต์เพลงรักค่ะ
ส่วนเวทีของพี่เล็กคาราบาลเป็นธีมจากดินเป็นควาย
วันที่หกนะคะกรกฎาคมและปิดท้ายค่ะ
เวทีวันที่สามก็คือวันที่เจ็ดกรกฎาคม
คอนเสิร์ตแอดคาราบาลเส้นสายปลายปากกา
ซึ่งหนึ่งในแขกรับเชิญสุดพิเศษของพี่แอดคาราบาลก็คือ

ไปด้วยนะคะงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อาแอดถึงดึงพี่เสกมาขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้

ก็จะมีพี่เสกโลโซยังไม่ได้ติดต่อเลยนะเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องมาแน่นอนครับ
ก็ผมรักเขาอะ สำหรับคอเพลงเพื่อชีวิตนะบอกเลย
คอนเสิร์ตนี้ห้ามพลาดพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็น
เสิร์ตใหญ่มากนะคะสามขุนพล ที่สำคัญกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษในเวทีของอาแอดคาราบาวนั่นเองนะคะ
ก็คือพี่เสกโลโซจะไปร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่รอดูวันงานแล้วกัน